ไม่พูดถึงท่านนายกเดี๋ยวท่านจะน้อยใจ

ว่าหาว่าไทยรัฐลำเอียง
คือคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะท่านทูตสวิตช์เนี่ย
ท่านไปพบนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชาอำลา
เนื่องจากว่าในโอกาสพ้นจากตำแหน่ง

นางเฮเลเนอร์บุตดิเกอร์
อาทิเอด้าเอกอัครราชทูตสมพันธ์
รัฐสวิสประจำประเทศไทยนะคะ
ที่เข้าอำลาในโอกาสพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ค่ะ

เดินไปส่งท่านทูตนะคะแล้วก็คณะทูตด้วย

เป็นรถไฟฟ้าสีแดงสดใสค่ะ
โอ้โห นี่นี่ลองดูนะคะว่าท่านนายกท่านทำอะไร

นี่ให้คนขับรถของท่านทูตเนี่ย
พาขับวนพาขับวนรอบ

รอบแรกมีคนขับท่านเป็นผู้โดยสาร

คือถามท่านทูตท่านหรือยัง

นี่ทำไมท่านซิ่งแบบนี้ล่ะคะ

ขับลองขับเอง

ค่ะนายกบอกว่าโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอด เลย เออ

แต่แต่แต่คอตัวเลข

สีแดงสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ

เจ็ดหกขีดหนึ่งศูนย์ศูนย์ สอง เป็นทะเบียนพูดอะเนาะ

มีเงินนี่ไงก็เอาเลขทะเบียนไปซื้องวดหน้า